ตอนนี้ภาคประชาชนก็เริ่มออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนแล้วนะอาจารย์นะ เอ่อ อืม
เรื่องการเมืองส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องติดตามอยู่
แต่ปากท้องอยากให้แก้สักที

มันยังไม่ไปถึงจุดไหนเลยนะอาจารย์นะ
คือสมัยก่อนเนี่ยนะสิบสี่ตุลา หกตุลานะ ครับ
ตอนนั้นการเมืองกับเศรษฐกิจมันแยกกันชัดมากนะ

ตั้งรัฐบาลช้าดึงงบประมาณไม่ใช้ไม่ได้

รัฐบาลรักษาการก็ทำได้ในระดับหนึ่ง

ถอนเงินไปทำอะไรเพิ่มก็ไม่ได้

นี่พูดถึงเรื่องงบประมาณช้าอย่างเดียวนะ
ยังไม่นับถึงเรื่องอื่นที่จะตามมานะ
มันมองแค่ว่าอย่างบ้านเมืองวันนี้

ก็คือมีปัญหาทางเศรษฐกิจ
ขึ้นราคาอะไรต่างตรงนี้
แต่อย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่คนไม่ประทับใจเนี่ย ก็คือครับ
รัฐบาลรู้สึก ไปหนักทางความมั่นคงไง
มันมันสวนทิศทางกับความต้องการของผู้คนในประเทศนี้ตรงนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย การที่ประชาชน ออกเสียงในการเลือกตั้ง
ชัดเจนว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ลงคะแนนเนี่ย ต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ครับ อื
แล้วเราจะพยายามต้านไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
หรือใครที่พยายามจะยึดบ้านเมืองไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ในแง่ของการบริหารบ้านเมืองเนี่ยครับ
ประชาชนไม่ เขาจะยอมเหรอ นะฮะอืม ครับ
วันก่อนอาจารย์ยังบอก คนรุ่นเรา อีกไม่กี่วันก็เข้าโรงแล้ว
แล้วคนที่เรามาอุ้มเราใส่โลงเนี่ยคนรุ่นใหม่